คุณผู้ชมคะนอกจากนั้นเนี่ยนะคะทีมข่าวของเราเนี่ยก็ทำข่าวอยู่ที่บริเวณถ้ำหลวงเนี่ยแหละ
ได้เห็นถึงน้ำจิตน้ำใจของคนไทยทั่วทุกพื้นที่เลย
ส่งตรงมาถึงตรงนี้คนเดินทางมาจากต่างจังหวัดจากต่างประเทศ

คุณทัศนัยเขาก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคนคนหนึ่งนะคะก็คือ
เป็นคนตัวเล็กแต่ก็เป็นจิ๊กซอที่สำคัญ
ไม่ได้รับภารกิจใหญ่แต่ก็เป็นภารกิจหนึ่ง
ที่ทำให้ปากท้องอยู่ได้

คุณสหพัฒน์วิรปิหนึ่งในจิตอาสานั่นเอง
เดี๋ยวไปฟังเสียงที่ได้พูดคุยสัมภาษณ์กันก่อนค่ะ
ทำไมคุณลุงถึงมาช่วยล้างห้องน้ำมาช่วยทำอะไรแบบนี้ครับ ที่จริงผมผมทำโรงทานพระราชทานครับวันนี้
เมื่อวานผม ตำส้มพระราชทานทั้งวันแล้ว มือผมแตกหมดเลย หลายร้อยครก แล้ววันนี้ผม ผมเข้าห้องน้ำผมว่าง ที่ที่โรงทานผมก็มาทำความสะอาด
มาช่วยเราห้องน้ำเหรอฮะเห็นมันเป็นยังไง
เพราะว่าระดับโลกเนอะที่มาที่นี่เราก็อยากจะเขาเรียกว่าทำให้ห้องน้ำสะอาดน่าเข้าหน่อย
ฝรั่งบ้างอะไรบ้างมาหลายประเทศทั่วโลกให้เขายอมรับว่าประเทศไทย
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ท่านผู้ว่า ท่านนายอำเภอ นายกกิ่งกาชาตินายกเหล่ากาชาติ
แล้วสภากาชาติไทยเขาก็โทรมาหาบอกว่าดูแลหน่อยนะให้ดูห้องน้ำบ้างอะไรบ้างให้สะอาดหน่อย
ผมไม่ได้ทำห้องครัววันนี้ผมก็เก็บกวาดขยะมั่ง

แล้วก็มาห้องน้ำโอ้โห
ห้องน้ำสกปรกแล้วก็เลยอยากจะทำ
ตั้งใจมาทำเองไม่ได้มีใครบอกให้มาทำ
ไม่ครับเพราะเราเป็นจิตอาสา เราทำได้ทุกอย่างครับ

เราเป็นการบวชใจด้วยที่ที่มาอย่างนี้
เพราะว่าเราอยากจะช่วยแบ่งเบาคนเรามีความรู้เท่านี้

ทำไมถึงเป็นจิตอาสากับภารกิจในครั้งนี้
ที่จริงผมอยู่เป็นจิตอาสาสภากาชาติไทยมาหลายปีแล้ว
แล้วเป็นคณะกรรมการด้วยแล้วเป็นเจ้าของสถานีวิทยุด้วย
แล้วลูกลูกสองคนก็เป็น กรรมการเหล่ากาชาติ
เมียผมก็เป็นกรรมการเหล่ากชาติ

โอ้โหเป็นบ้านจิตอาสาจริงคุณผู้ชม

บอกโอ๊ยคุณลุงสหพัฒน์เขาให้ข้อมูลมาแบบนี้ด้วยนะ
ว่าจริงแล้วเขาเป็นเจ้าของสถานีวิทยุท้องถิ่นในเชียงราย

มาทำงานแบบนี้ก็ไม่ได้รังเกียจอะไรเลยค่ะ
พอคุณทัศนัยเห็นแบบนี้แล้วนี่
ก็ไปช่วยด้วยไปขัดไปล้างห้องน้ำ
เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะ

บอกว่าเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติภารกิจเยอะนะ

แต่ว่ามันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่คนจำเป็นต้องใช้

เราเห็นจิตอาสาที่มองในมุมเล็กแล้วก็ชื่นใจนะคุณผู้ชม

เขาบอกว่าคุณลุงเป็นคนตลก

โพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊คชื่อว่ายงยุทธวิบูลรัฐ

โพสต์สั้นมากเลยบอกว่าตั้งแต่ติดตามมา สองร้อยยี่สิบสอง ชั่วโมง
ไม่มีใครพูดถึงห้องน้ำเลยวงเล็บน้อยใจแล้วก็ห้าห้า
ภาพนี้ที่เขาโพสต์เนี่ยนะคะคือคุณทัศนัยไปคอมเมนต์ใต้ภาพเลยนะ
สอบถามว่าไอ้จุดที่จอดมันจอดอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์เองพี่ พี่จะได้ไม่น้อยใจ
แล้วในโลกโซเชียลเขาก็ให้กำลังใจกันมาเยอะค่ะ
ดิฉันกดเข้าไปดูเนี่ยนะตอนนี้คนกดถูกใจนะคุณสืบสกุล
ตั้งสี่หมื่นกว่าแล้วจะห้าหมื่นแล้ว
คนมาคอมเมนต์อีก หกพัน กว่าคน รวมถึงคนแชร์ไปอีก สี่หมื่น กว่าคน
นี่แหละค่ะจริงคือยังมีคนที่แบบโอ้โหมีน้ำใจเยอะมากเลยนะคะ

ได้บอกคนปิดทองอยู่หลังพระเยอะมากเลยนะครับ

ในการช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำนะครับ